นี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเคยได้ยินประโยคที่ว่าเอาตังค์ไปฝังดินไว้ใช่ไหม
นี่คุณตาคุณยายเขาเอาตังค์ไปฝังดินฝังไว้สามปี
แล้วเดี๋ยวดูนะสภาพแบงค์สภาพเหรียญจะเป็นยังไงค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะคือจะเอาเงินมาแลก
แล้วเอาแบงค์มาถามรอปภที่อยู่หน้าธนาคาร

แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของคุณตาคุณยาย
ที่อำเภอพนมดงรักที่สุรินทร์ไปเจอคุณยายเบงไปเจอคุณยายเบง
คุณยายเนี่ยนะอายุเก้าสิบห้าปี
แล้วก็เจออีกคนนึงคือสามีของคุณยายค่ะ
คุณตากันอายุเจ็ดสิบสี่ปี ครับ
รวมถึงผู้หญิงเสื้อแดงเป็นอดีตลูกสะพ้าย

แล้วคุณยายบอกว่ายายไปสาธิตเลยนะพานักข่าวไปดูเวลาที่จะงัดเอาตังค์ทำยังไง
เอาเสียมาไปงัดไม้กระดานในห้องครัวแล้วตรงนั้นยายหย่อนแบงค์พันธุ์ลงไปเพียบเลยอะคุณ

ใช่ค่ะนอกจากแบงค์แล้วนะเหรียญด้วย
เพราะว่าคุณตาเอาเหรียญมาให้ผู้สื่อข่าวดูเลยเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบ
ประมาณสักครึ่งถุงบอกว่าเงินนี้เก็บเอาไว้ใต้ถุนบ้านมาทั้งชีวิตเลย
แล้วพวกแบงค์พันธุ์มันเปื่อยมันยุ่ยไปหมดแล้ว
ทีนี้อดีตลูกสะพ้ายเล่าให้ฟังนะตายายมีลูกสี่คน
ลูกเสียชีวิตไปแล้วแล้วสามีของเธอก็คือเสียชีวิตไปแล้วด้วย
ทีนี้ค่ะพอสามีเสียชีวิตแต่เธอก็ยังแวะมาดูแลคุณตาคุณยายอยู่ไง
แต่คุณตาคุณยายจะเก็บทรัพย์สมบัติไว้แบบนี้
เก็บแบงค์เก็บเงินอะไรฝังไว้ใต้ดินเหมือนคนสมัยก่อน
แต่ทีนี้มันก็ผูกก็พังไปตามการเวลา
ทีนี้พออดีตลูกสะพ้ายจะเอามาแลกเนี่ยรอปภเขาบอกว่าที่นี่ไม่รับแลกให้ไปธนาคารของรัฐใช่ไหม
คุณผู้ชมล่าสุดก็มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เพราะเราก็อยากรู้ว่าเงินตรงนี้จะแลกได้ไหม

เมื่อเช้าค่ะทางอำเภอพนมดงรักเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่มารับตัวคุณยายไปที่ธนาคารแล้ว
แลกเงินให้แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือคุณตาคุณยายอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ
ไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่าเป็นเงินที่คุณยายคุณตาเก็บไว้เท่าไหร่นะ
อืมใช่ค่ะแต่ก็เยอะเลยอะน่าจะแบบเป็นหมื่น
บอกว่าเก็บมาสามปีแล้วสภาพเป็นแบบนี้เลย
ตอนแรกบอกคุณยายอายุร้อยหนึ่งปีเก็บเงินไว้เป็นสมบัติ